สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ ให้เยอะมาอยู่มาเร็วมาจัด

พาไปเที่ยวป่ะไปวันนี้เร็ว มาเร็ว ไปขอตังค์ไหม ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เอาไหม โอเค เอานะ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นไง

นี่นะฮะรางวัลที่หนึ่ง สอง เก้า สอง สาม เก้า หนึ่ง อุ้ย
เก้าทั้งนั้นเลยนะ ไม่ไปตรงกับอะไรบ้างไหม ตะเคียนที่มาบอกตรงไหม ไม่มี
ผมไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้ อ๋อเหรอฮะตะเคียนที่มาไปถึงสวีเดนตรงไหม
เออปืนใหญ่ตรงไหม เออ เอาอีกแล้วเธอมาจี ไม่มี
อ้าวคุณแม่ก็มันออกสองตัวเก้าแปดไง เธอเอ้ยมันห่างกันไปตั้งเจ็ดตัว
นะฮะเอาเลขหน้าสามตัวเก้าหกหนึ่งแปดสามหนึ่งเลขท้ายสามตัวสี่เจ็ดเจ็ด
หกสองแปดเลขท้ายสองตัวเก้าแปด อะไรเออเออ อะไรเออเออ เก้าแปดนะ
อะไรอะไรเออฮะ เออเก้าแปด มาไหมมานี่เก้าแปดเก้าแปด อืม
มาไหม ไม่มา ฮะ โอเค ไม่มาหรอก ไม่มาหรอกเดี๋ยวมาเขาก็มาเองแหละ
ก็เพราะฉะนั้นอีกสิบห้าวันเราว่ากันใหม่ฮะนะฮะ
เอาง่าย ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วย นะครับ
ส่วนผมเองก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ พ่อหนูเป็นคนดี
มายูพ่อเป็นคนดีไหมป๊าป๊าเป็นคนดีไหม
เขาหรือยัง โอ๊ย

จริงเหรอนางซื้อ เมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยพูด

พี่หนุ่มซื้อยังไงสามพันต้องได้กี่ใบ อ๋อหลายใบ

ว่าควรต้องโดนจำคุกเพราะอะไรขายลอตเตอรี่แพง
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแพงแล้วคุณไอ้ม้าซื้อกับเขาไหมใบเท่าไหร่ออกไปซื้อยังไง
ค่อยได้ซื้อเลยจริงบอกตรง
เราไปนี่ดีกว่า คุณต้องดูไว้ที่จริงไม่อยากให้คุณหนุ่มอ่าน
แต่นี่คือเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกวันนี้สังคมเป็นอย่างนี้รวบค้ากามเด็กอายุสิบห้า
เป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะฮะแม่เนี่ยได้มีการไปร้องนะครับทางปวีนาหงสกุลนะฮะบอกว่าให้ช่วยเหลือลูกหน่อย
ลูกสาวเนี่ยแค่สิบห้าปีนั่นเองนะครับถูกล่อลวงนะครับจากเรียกว่าเป็นน้องสาวของสามีใหม่
ให้ไปค้ากาม เนี่ยนะฮะคืออย่างนี้เรื่องราวเนี่ยนะครับทางพันตำรวจเอกอรุณเนี่ยเขาได้มีการบอกนะฮะว่า อุ้ยตาย
ที่กองบังคับการปราบปรามนะฮะท่านบอกว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่านางสาวแอนนะฮะ
เป็นนามสมมุติเนี่ยนะครับได้มีการไปร้องนะครับ
คุณปวีนาหงษกุลนะครับประธานนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีบอกว่า
นางสาวเออายุสิบห้าปีนะครับเป็นนามสมมุตินะฮะ
ซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยนะถูกนางสาวไก่ซึ่งเป็นน้องสาวสามีใหม่นะครับ
บังคับค้าประเวณีจากการสืบสวนนะฮะมีการทราบว่านางสาวไก่เนี่ย
พานางสาวเอ๋ไปส่งให้ลูกค้าที่แมนชั่นแห่งหนึ่ง
ก็เลยได้มีการนำกำลังเนี่ยไปจับกลุ่มนางสาวไก่นะฮะซึ่งทั้งนี้เนี่ย
ขณะที่ตรวจสอบนะครับที่ห้องดังกล่าวนะพบว่านายวิชัยเพ็ญสวัสดิ์
อายุเท่าไหร่ไหมหกสิบเอ็ดตายแล้วอดีตเป็นข้าราชการครู
โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดพระนครศรียุธยานุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่
นะฮะกับนางสาวเอสองต่อสองในห้อง
ไปพบเอายาบ้าในครึ่งเม็ดอ้าวถูก
เป็นยาบ้าในครึ่งเม็ดนะฮะก็เลยดำเนินคดีเพิ่มข้อหา
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับ

จากการสอบสวนนางสาวไก่ให้การว่า

ค้าประเวณีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

แต่ละครั้งจะได้เงินประมาณห้าร้อยถึงสามพัน
ส่วนนายวิชัยซึ่งเป็นอดีตครูเนี่ยนะฮะ

โทรศัพท์ติดต่อนางสาวไก่ขอซื้อบริการนางสาวเอเนี่ยหกร้อย

ยอมรับว่าครั้งนี้ใช้บริการเป็นครั้งที่สี่แล้วเอออดีตครูเนี่ยนะนายวิชา

ร่วมประเวณีแก่อย่างใดเลยเพราะอะไรรู้ไหม อวัยวะเพศไม่แข็ง
ตัว แต่สี่ครั้ง แต่เรียกมาสี่ครั้งแล้ว ครั้งสี่แล้วได้เพียงแต่เอามืออังอัง อังอังอังอัง รูปรูปคำคำ สี่ครั้ง รูปๆ อ๋ออังอังลิง อัง แต่สี่ครั้ง

ก็เลยสอบสวนนะฮะได้มีการสอบสวนเกิดขึ้น
ก็เลยมีการแจ้งข้อหากระทำชำเลาเด็กอายุสิบห้าปี

แต่เด็กตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้เพราะเด็กอายุสิบห้าปรากฏว่า
แม่แต่งงานใหม่ ถูกแม่แม่มีครอบครัวใหม่แหละ อืม
คนที่ทำก็คือน้องสาวของผัวใหม่

เขามีการบังคับเนี่ยเด็กเนี่ยบอกนะบอกว่า
ถูกน้องสาวสามีใหม่เนี่ยบังคับค้าประเวณีเจ็ดเดือนแล้วด้วย
เดือนนะฮะโดยให้รับแขกวันละสามคน

หากไม่ไปทำมันก็จะด่าแล้วก็ทุบตี
เมื่อแม่ทราบก็ตกใจก็เสียใจมาก
มาร้องขอความเป็นธรรมนะฮะจากทางคุณปวีนา
แล้วก็นางสาวแอนเนี่ยก็กล่าวว่ารู้จักนางสาวไก่น้องสาวสามีเนี่ย
ไม่ถึงสิบปีเออกว่าสิบปีแล้ว
ก็ไว้เนื้อเชื่อใจฝากให้ดูแลลูก

แล้วเด็กเจ็ดแปดเดือนเด็กมันไม่บอกแม่มันเลยเหรอ?
ก็คงจะไม่กล้าไงถูกตีไง
ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะที่กองบังคับการปราบปรามนะครับ
ก็ได้มีการนำตัวในวิชัยเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูอายุ หกสิบเอ็ด ปีเนี่ยผู้ต้องหาในคดีพรากผู้เยาว์นะเขาตั้งอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็นางสาวไก่อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ย
การบอกนะว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนขยายผลหาความเชื่อมโยงนะครับ

ก็ต้องเช็คสิพี่ ว่าแบบมันมีข้อมูลอะไร อ่า

ว่ามีใครไปเกี่ยวข้องบ้างกับการซื้อบริการในครั้งนี้นะครับ
ขณะนี้พบว่ามีกลุ่มรายชื่อลูกค้าที่เข้ามาซื้อบริการเด็กหญิงเยอะแยะมากมาย

ยี่สิบเอ็ดคน ไม่รู้อะ มีอยู่ใน list รายชื่อ มีอยู่ใน
ยี่สิบเอ็ดคนใช่ที่มามามาติดต่อเด็กเนี่ยนะฮะ ของไก่เนี่ยนะ
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะขอหมายจับกลุ่มเพราะว่าคดีนี้มีโทษสูงถึงสิบปีนะใครโดน
จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกกันบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเจ็ดเดือนอะ
แล้วเด็กอายุสิบห้าอนาคตของชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ทุกวันนี้มันก็เลยแบบว่ากลายเป็นเรื่องการขายตัวพี่ม้าเข้าใจไหมว่า
เด็กโดนบังคับนี้ปุ๊บอายุมาสิบแปด สิบเก้าการขายตัวตามเฟซบุ๊กมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แย่จัง
เพราะว่าตัวเองโดนบังคับให้ทำมาอย่างนี้แล้วก็แปลกว่าทุกวันนี้การขายบริการทางเพศ
อะไรที่มันอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอีกแล้ว
เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับเปิดแบบว่าจะซื้ออาหารกิน
จริงเพราะอย่างนี้เขาบอกว่าส่วนหนึ่งเขาทำการวิจัยออกมาเลยนะเพราะหนึ่งโดนพ่อเลี้ยงข่มขืน

ชำเลาในที่โรงเรียนเวลาไปโรงเรียนหรืออะไร
ก็แล้วแต่โดนไม่รู้อะเขาบอกเพื่อนด้วยกันเพื่อนเพื่อนด้วยกันหรือเป็นครูหรืออะไรอันนี้เวทีก็เป็นครู
สามอะไรนะลูก สามเนี่ยก็คือเนี่ยโดนบังคับ อะไรมายู ไม่เห็นหน้า
มาอยู่ตรงนี้จะได้เห็นหน้า มาอยู่กับป๊าป๊ามา มานี่สิจะออกทีวีเปล่า พอไม่เห็นหน้าก็บ่น

รู้เรื่องนะนางจะ อ๋อนางจะออกทีวี อ๋อนางจะออก เออ ถึงได้บอกบอกว่าอย่าไปบังคับเด็ก เวลาเขาอยาก เอง โอเคโอเค อะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นภัยสังคมที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานไหนเข้ามามามาทำด้วย เนาะจริง ๆ แต่อีกหนึ่งอย่าง หนุ่ม ยี่สิบเจ็ด ปกติจะ นั่นน่ะสิ
เกิดอุบัติเหตุเวลาคุณเอามือถือชาร์จอยู่ตรงไหน
เอาก็ต้องชาร์จเอาไว้ข้าง ใช่หัวเตียง หัวเตียง
ฉันก็หัวเตียงหรือเอาใกล้หมอนที่สุด
ไม่เห็นต้องทำงั้นเลยฉันน่ะอยู่คนละห้องเลยอะ
อันนี้คือเขาบอกสิ่งที่ถูกต้องคือเอาไว้คนละห้องเลยนะ
แล้วก็ปิดด้วยใช่ปิดเลย
ล่าสุดเนี่ยนะฮะ ผู้ชายคนนี้ ก็คือขับรถโม่แหละ
ขับรถโม้ปูนอาชีพของเขา ก็ทุกวันนี้อย่างที่เรารู้ว่า อืม
โทรศัพท์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นทั้งที่ฟังเพลงดูทีวี
แล้วก็ที่ติดต่อสื่อสารก็นอนฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เอามือถือเนี่ยเสียบชาร์จไว้อยู่อยู่ตรงบริเวณหน้าอก
เวลาที่เราเราเราคุยโทรศัพท์เราก็จะเอาโทรศัพท์วางตรงนี้
แล้วก็ฟังเพลงใช่ไหมฮะออกจากโทรศัพท์
ญาติสาวเรียกให้ลูกขึ้นมากินข้าวแต่เอ๊ะทำไมเรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ปรากฏว่าเข้าไปเช็คไปเช็คมา
ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ตายไง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเหตุเกิดเนี่ยนะครับที่จังหวัดชลบุรี ทำไมตายล่ะ เพราะว่า
ได้รับแจ้งเหตุคนถูกไฟช็อตตายคาบ้านบ้านพักคนงานที่ที่ตำบลสุรศักดิ์นะฮะ
ก็เดินทางไปก็เป็นห้องแถวเนี่ยแหละชั้นเดียว พบว่านายวิทยาอายุเพิ่ง ยี่สิบเจ็ด ปีเองด้วย คุณจะ
สี่สิบแปด อุ้ยตบปากเนี่ยไม่ถึงเรื่องไงต่อ อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดก็ไม่น่าจะแก่พี่นึกออกป่ะ
นอนหงายอยู่บนบนผ้าใบปูพื้นก็คือนอนที่นอนอยู่เนี่ยแล้วก็มีเศษอาหารเนี่ยเปลือ
เต็มหน้าเลยบริเวณหน้าอกแล้วก็มีรอยช้ำนิดน้อย
ที่สำคัญเนี่ยไปเห็นหูฟัง
หูฟังที่เขาเสียบจากมือถือ
อยู่ทั้งสองข้างมือถือเนี่ยวางอยู่ข้างศพ
สายชาร์จเสียบอยู่ตรงหัวเตียง
ก็เสียบจากปลั๊กสามตาพี่ที่วางอยู่ตรงปลายเท้า
ในที่เกิดเหตุไม่มีการร่องรอยการต่อสู้
คาดว่าคนนี้คนคนนี้ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาญาติผู้ตายให้การว่า

มานอนห่มผ้าห่มอยู่ในห้องนี่แหละปลุกมากินข้าวก็ไม่ตื่น
พอไปเขย่าตัวก็พบว่าตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตายแล้วก็มือเนี่ยแข็งทื้อมีเศษอาหารทะลักออกมาเปิดเต็มหน้า
โดยที่สำคัญเนี่ยมือถือเนี่ยวางอยู่บนหน้าอก
ก็เลยรีบรีบแจ้งตำรวจเนี่ย
ตำรวจก็เลยบอกว่าเท่าที่สอบสวนเบื้องต้น
ก็คือสาเหตุมาเกิดจากเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์พี่
เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วปรากฏว่ามันเกิดไฟฟ้าดูด

แล้วมดดำนี่ไฟฟ้าดูดดิมดดำดูดดิ อีบ้า
ไฟฟ้าเนี่ยดูดในที่สุดอาหารที่มันกระเด็นออกมาคือรู้ไหม

อะไรที่บอกมันกระเดินมาทำไมรู้ไหมคืออะไร ก็คือกระรวย
ก็คือไฟฟ้าดูดปุ๊บก็อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยมันก็สำลักออกมา

มายูตีพ่อที่ลูกตีพ่อหนูหนู

ทำการชนะสูตรศพนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ญาติก็บอกว่าไม่ติดใจก็เนื่องจากไฟฟ้านี่แหละ
มันดูดจริงเหมือนกับคนจีนตอนนี้

ก็ถึงแบบพวกกระเทยเวลาเข้าประเทศจีนที

ทำวีซ่าลำบากเมื่อไหร่แองจี้ เอาเธอแอปอีก อ๋อ ไม่ลำบากนะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นคนดี

แต่เขามีผลวิจัยออกมานะ ว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าคนที่เป็นแบบนี้ที่จีน ทุกวันนี้

ไงเพราะหนังหนังหนังหนังหนังหนังเกหนังเก้งหนังกวางหนังระมั่งมังผาแต่ก็เนี่ยไฟ

แต่เรื่องนี้สิแต่เรื่องนี้ไม่ธรรมดา

เพราะว่าในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะเอาแอส คุณอีบ้าอะไรอะ
ต้องหยุดที่จะกดโทรศัพท์ ไม่ใช่โทรศัพท์มันดังไง
ขึ้นมาอะปิดเชิญค่ะ ค่ะ เอายาแอสไพรินเนี่ย
พอกหน้านะคะหากแพ้รุนแรงอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียว
เมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนมันมีเพจของสำนัก
คณะกรรมการอาหารและก็ยาเนี่ยได้ออกมาระบุว่า พอกหน้ายุคใหม่เนี่ย
เก๋ต้องพอกด้วยยาแอสไพรินแบบนี้ก็ได้หรือคะเออแปลกไหมล่ะ
อย่าไปเชื่อหรือว่าลองทำตามกันเชียวนะครับเพราะว่านอกจากจะไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วเนี่ยนะ
อืมผู้ที่แพ้ยาเนี่ยนะก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียว
พร้อมกับระบุนะฮะวิธีจากการแชร์ข้อมูลในโลกโซเชียลว่านะฮะ
สามารถที่จะนำยาแอสไพรินมาพอกหน้าเพื่อที่จะให้ใบหน้าเนี่ยเนียนนุ่มกระจ่างใส
อะปัจจุบันเนี่ยนะยังไม่มีข้อมูลหรือว่าหลักฐานยืนยันเลยว่า
ยาแอสไพรินสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ในลักษณะแบบนี้ได้ซึ่งความจริงเนี่ยนะคะ
ยาแอสไพรินเนี่ยเป็นยาต้าน จ้าเป็นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์
โอเคไหมโดยมีข้อบ่งใช้ในการบรรเทาอาการปวดบวมอักเสบนะ
แล้วก็ป้องกันการรวมกลุ่มของเกร็ดเลือดในโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจหรือว่าสมอง
โดยทั่วไปเนี่ยเมื่อยาแอสไพรินเสื่อมสลายจากความชื้นเนี่ยมันก็จะทำให้แปรสภาพเนี่ย
กลายเป็นกรดน้ำส้มได้ แล้วก็เป็นกรดซาลิไซลิกได้ด้วย คืออะไรฮะ
กฎพวกนี้มันก็กัดไงเราเป็นกฎที่ทั้งสองอันนี้ออกฤทธิ์กัดก่อนทำให้แสบ
เข้าใจไหม มันก็กัดกร่อนทำให้แสบ มันคืออะไร โทรศัพท์สองเครื่องก็เกิด Google สิที่หลังอยากรู้อะ
มันทำให้ระคายเคืองผิวหน้า แล้วก็หากใช้เนี่ยไม่ระมัดระวังเนี่ยหน้าพังสิ
นั้นเนี่ยนะคะยาแอสไพรินก่อเกิดเนี่ยอันตรายได้อย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่แพ้นะ
ผู้ที่ไม่แพ้เนี่ยมันก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยแต่มันก็ไม่ได้ทำประโยชน์ให้หน้าของคุณนั้นนุ่มหรือว่ากระจ่างใสได้เลยทันที
มายูมองอะไรลูกมองอะไรนี่ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรคะ ป้าอะไร ป้าอะไร
อาการแพ้เนี่ยสรุปได้ว่านะคะการใช้ยาแอสไพรินพอกหน้านอกจากจะไม่ก่อเกิดประโยชน์แล้วเนี่ย
ก็ยังทำให้เกิดโทษด้วยอันนี้ห้ามใช้เด็ดขาดในโลกโซเชียลเนี่ยนะอยากกลับบ้านแล้วเหรอ
โลกโซเชียลนี่นะก็มีอะไรออกมาแปลกเข้าใจ
คิดกันได้ไงเอายาแอสไพรินมาพอกหน้า เพื่ออะไรอะไม่เข้าใจเหมือนกัน
จริงพอกหน้ามีอะไรเยอะมากเลยเนาะสมุนไพรไทยทุกอย่างพอกได้หมดแต่
ไพรินก็เขาคิดใครเป็นคนคิดดีกว่า เป็นบ้างอะมีคนคิดก็
ก็เริ่มจากการ มันก็เริ่มจากการแชร์แชร์กันใช่ไหมล่ะ ใช่ อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นการแชร์นี่แหละพูดกันปากต่อปากเลย
ใช้ไม่ได้นะ เอออะไรเนี่ยออกทั้งปืนใหญ่ห้าเก้าแปด คิดแบบพี่เลนไง
อ๋อเหรอปืนใหญ่ออกเหรอ อ๋อแล้วก็เก้าคนละเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งของพี่ตูน
ของคุณตูนบอดี้แลมเออว่ะ ที่เราอ่านวันนั้นที่ว่าขุดปืนใหญ่เจอ
อ่าออกหมดเลยเหรอ อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ฝรั่งเศสอะไรคุณแม่ ใช่
ออกตรงๆเลยเหรอ เก้าแปดเออ ใช่ ที่คุณแม่บอกว่ายุคนั้นจะมีได้ไงเลขแอราบิกอะ
อ๋อไม่ใช่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะยุคนั้นจะมีได้ยังไงไอ้เลขอาราบิกว่ะ
ใช่ไหม ตกลงไปตั้งแต่ตั้งแต่ไงตั้งแต่สมัย เออก็ใช่ไง ใช่ครับสมัยกรุงธนบุรี
ช่วงหน้านะฮะมีการร้องไว้เกิดขึ้นหนุ่มฉีดน้ำมันมะกอกเพิ่มขนาดเจ้าโลก
นั่นไงเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา มาอยู่ มาอยู่ อุ้ยนางรู้เลยอุ้ยทำไมทำเป็นอะ ซ้อมคิวได้เลย
โอเคมาเรื่องต่อไปหนุ่มฉีดน้ำมันมะกอกเพิ่มเจ้าโรคนะครับ
โซเชียลนะฮะแชร์นะครับภาพสยองนะครับ
ของหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเลือดไหลออกทางเจ้าโลกเป็นทางเลย
หลังฉีดเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายนะคุณผู้ชมครับ
ด้านเพจดังชี้นะครับบอกว่าเป็นผลจากการฉีดน้ำมันมะกอก
นี่กำลังเป็นประเด็นที่ถูกแชร์กันอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ
หลังจากที่ เฟซบุ๊ก นะฮะหมอแหลปแพนด้านะครับ

เฟซบุ๊คของหนุ่มคนหนึ่งที่มีเลือดไหลออกมาจากกางเกงเป็นจำนวนมาก

ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมนะครับบอกว่าภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นการฉีดน้ำมันมะกอก

ใช่เข้าสู่ยเพศชายนะฮะหรือในการทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่า
จับตัวเป็นก้อนแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบภายใน
จนกระทั่งติดเชื้อหรืออาจมีเลือดไหลออกมานะครับ
บางรายเนี่ยนะก็บอกว่า อวัยวะนี่เน่าไปเลยนะ

เน่าเลยนะ เช่นเดียวกันนะครับทางนายแพทย์พงพันธ์วงมณี
จะเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย
ที่ได้กล่าวถึงอันตรายของการฉีดน้ำมันมะกอกเข้าสู่อวัยวะเพศนะครับ
ท่านได้บอกว่าการใช้หลอดฉีดยาฉีดเข้าผิวหนังรอบอวัยวะเพศเนี่ยนะครับ
ฉีดด้วยตัวเองด้วยนะฮะเพื่อต้องการเพิ่มให้ขนาดให้ใหญ่ขึ้น
ซึ่งต่อมาได้มีการเกิดการติดเชื้ออักเสบแล้วก็บวมระบมนะฮะ
เป็นแผลขนาดใหญ่ทำให้เวลาไปปัสสาวะเนี่ยเจ็บปวดทรมานนะครับ
และอวัยวะเพศไม่แข็งตัวตามธรรมชาติ
ทั้งนี้นะฮะออยขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่า
การนำน้ำมันประกอบมาฉีดเข้าสู่ร่างกายที่อวัยเพศนั้น
จัดเป็นสารแปลกปลอมที่ฉีดเข้าสู่ร่างกาย
ร่างกายนะฮะต่อต้านสารแปลกปลอมนั้นนะฮะ
ก่อให้เกิดการตามมาคือว่าระคายเคืองบวมอักเสบ
หากไม่รีบนำออกจากร่างกายจะเกิดอาการเน่า

พังเลยนะครับเนื้อเยื่อนี่ถูกทำลาย
เสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วก็อาจรุนแรงถึงขั้น
วัยวะเพศไม่สามารถใช้การได้อีก

ฝังมุกคือบางทีมันติดเชื้อ มันติดเชื้อคือทำกันเองส่วนใหญ่ทำกันเองทั้งนั้น เออคุณเคยเห็นเหรอเป็นยัง อันนี้ผมคุณเคยเห็นเหรอ คือเคยสิ ก็ฉันก็ฉันฟัง
เข้ามาอะอีบ้าฉันก็เคยเจอมาทุกแบบ คนฉี่ฉันก็เคยเห็น เออ ตกหลุมพราง คุณรู้ไหมบางคนเนี่ยนะ
เขาไปฉีดเพิ่มอวัยวะเนี่ยนะของผู้ชายเนี่ย
สักพักตอนแรกมันก็ดีอยู่สักพักมันตกท้องช้าง

ก็มันก็จะห้อยลงมาตรงท้องช้างไง
ห้อยคุณนึกออกไหม แหมเออ นึกออกใช่ไหมฮะ ที่จะเป็นทรง ก็กลายเป็นแบบนึกออกนึกออก
แทนที่จะเป็นทรงเนี่ยมันก็เหมือนรังพึ่งไปเกาะ
อยู่ตรงกิ่งไม้ ไม่ต้องอะไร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

ล่าสุดนี้นะฮะทางประเทศลาวชาวลาวคุณดูสักนิดนึง

คือวังเวียงเป็นที่เที่ยวที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวนิยมที่จะไปเที่ยวที่สาธารณประชาชนยาวหนึ่ง

นี่นะฮะธรรมชาติสมบูรณ์แล้วก็น้ำตกสวย

เอานางไปเต้นอย่างนี้ใช่ไหม ดูดิ

ดูใหญ่เลยไม่ต้อง มายูงงเลยเหรอลูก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
คือหนึ่งเป็นที่ธรรมชาติ สองเป็นคนคนลาวเขายังมีความอนุรักษ์อนุรักษ์ในในวัฒนธรรมของเขาอยู่นะฮะ ก็นางทำอะไรตอนนี้ลำไยไหทองคำก็มีงานโชว์ตัวที่ลาวก็เยอะมาก ถือว่าเยอะมากเลยล่ะนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนจะมีดราม่าเกิดขึ้นกับเขาเมื่อมีรายงานว่าชาวลาวจำนวนมาอ่า ก
พอใจเมื่อเห็นคลิปวีดีโอเพลงนะฮะปากข้อใหญ่ไวอากา ปากข้อใหญ่ไวอากา อะไรนะ
ทำไมก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย อ๋อปลา ช่อน เป็นแบบว่ามิวสิกวิดีโอเพลง ปลา ช่อน
ปลาอะไรนะ ปลาช่อน ปลาคอใหญ่ ปลาขอคือปลาช่อน ปลาคอปลาคอ
ไวอาก้าที่ลำไยไปถ่ายทำที่เมืองวังเวียงเนี่ยสปลาว
ซึ่งคลิปนี้นะฮะ เมื่อเห็นว่าเธอใส่ชุดหนุ่มน้อยห่มน้อยหนุ่มสั้น
สั้นแล้วก็เต้นโยกย้ายใส่สะโพกเต้นไปตามจังหวะเพลงเนี่ยคนลาวเขาบอกว่าเฮ้ย
มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองเชิดหน้าชูตาของเขาแล้วตรงนั้นอะ
ที่สำคัญวังเวียงเนี่ยมันเป็นแหล่งวัฒนธรรมเป็นแหล่งวัฒนธรรมของชาวลาว
นะครับการแต่งเนื้อแต่งตัวมันไม่เหมาะสมที่จะออกมาเผยแพร่อาจเป็นการตั้งใจทำลายภาพลักษณ์ของเสน่ห์วังเวียงหรือเปล่า
เขาคิดไปถึงขนาดนั้นเลยนะนอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ย
มันสองแง่สองงาม ไม่สร้างสรรค์ส่อไปในความหมายทางเพศ
ถ้าแปลว่าอะไรนะปลาช่อน ปลาช่อนใหญ่ไวอาก้า ปลาช่อนใหญ่ซะเปล่า
แปลว่าอะไร ปลาช่อนใหญ่ไวอาก้าแปลว่าอะไรวะ กระดึงดัง ปลาช่อนใหญ่ไวอาก้า
คุณอินโน ก็คงดึงดัง ไม่รู้จริงๆเลยปลาช่อนใหญ่ไวอาก้า
หนุ่มกินไวอาก้าบ้างไหม ไม่กินกลัวหัวใจวายตาย กลัวจริง นั่นแหละนะ
แล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็มีแบบว่าโดยมีการโพสต์ในเฟซบุ๊คของ พระขันใหญ่
เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาเป็นหมอลำซิ่งเนี่ยเขาโพสต์ไว้
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์มากมายว่ามันถูกต้องแล้วเหรอที่เอาเมืองวัฒนธรรม
เอาเมืองการท่องเที่ยวของเขาเนี่ยมาทำอย่างนี้เขาไม่แฮปปี้นะฮะ
อือฮึ เรื่องอะไร เรื่องอะไร เรื่องอะไร ก็ว่ากันไป มีเรื่องราวดีๆมา ฝากคุณ ผู้ชม นะฮะ
อะไรยะ นี่เลย มีคนบอกว่าอ่านข่าวเหนื่อยเลยมีอะไรมาให้ชิมค่ะ
อะไรครับ อะไรครับ คือ อย่างนี้ค่ะ ต้องบอกว่าอยู่คู่นักช็อปกันมาครบเจ็ดทศวรรษกันแล้ว
นั่นก็คือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลก็เลยจัดใหญ่จัดเต็มกว่าครั้งไหนๆ
Central เจ็ดสิบ Anniversary ค่ะ ซึ่งก็ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ
พฤศจิกายนปีนี้นะคะ ณ ห้างเซ็นทรัลชิดลม แล้วก็วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบหก อืม
คอนเซ็ปต์ความรักและความผูกพัน
เพื่อที่จะสื่อถึงสายใยความผูกพันอันเหนียวแน่น
ระหว่างลูกค้าพันธมิตรและก็ห้างเซ็นทรัลค่ะ
คุณรู้ไหมว่าคุณสามารถชมความอลังการ

จะบานสะพรั่งนี่เป็นจุดเด่นของเซ็นทรัลเขาเลย

นับล้านดอกเต็มห้างเซ็นทรัลชิดลม
แล้วก็พบกับไฮไลท์ครับดอกกุหลาบเอกวาดอร์
ร่วมกับดอกกุหลาบแดงอีกหลากหลายสายพันธุ
ก็จะมีพรมดอกไม้เลยพี่

ความยาวขนาดยักษ์เลยยาวถึงสิบหกเมตร

ทำพรมเป็นดอกไม้สดหมดสิบหกเมตรจะเป็นยังไง
ชิมความมหัศจรรย์ของดอกไม้
สู่ความหอมหวานละมุนลิ้น
กับสารพัดเมนูดอกไม้ที่สามารถรับประทานได้

นี่คือดอกไม้ต่าง
ถูก ต้อง นะฮะวันนี้เรียกว่าเรานำ เสนอสองเมนูมาให้ได้ ลองชิมกันนะครับ นะ ฮะเนี่ยสามารถ รับประทาน ได้

ใช้ใบไม้เนี่ยนะฮะคือใช้ใบแป้งเข้าห่อ
ไส้นะฮะสารพัดสมุนไพรนะเห็นไหมฮะ
มีผักนะฮะแล้วก็ดอกไม้เนี่ยเป็นไม้ดอก
เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้
แตงกวาเส้นขนมจีนสมุนไพรไม้หอมหลายชนิดนะฮะ

สวยงามเนี่ยรับประทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรมังสวิรัตินะครับ
ใช้น้ำซีอิ๊วขาวแล้วก็ดำด้วย

อันนี้เนี่ยที่เธอทานอยู่เนี่ย
คือผัดเจ็ดสวรรค์โรยด้วยดอกกวางตุ้ง
ส่วนประกอบเนี่ยก็มีพุษาจีน

ผัดรวมในซอสพริกสูตรพิเศษของครัวเจ๊ง้อ

มดดำต้องกินเลยนะเนี่ยแปะก๊วยต้องกินนะมดดำอะ

สมองไม่ค่อยดี บำรุงสมอง โอ้ ทา

และสามารถเพิดเพลินนะฮะตากับหลากหลายสีสันของดอกไม้นานาพันธ
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สิบโมงเช้านะฮะจนถึงสี่ทุ่ม
ณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลชิดลมและระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน
เวลา สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเอ็มบาสซีครับ
อันนี้อร่อยจริง คิดสูตรโดยครัวเจ๊ง้อใช่ไหม อร่อย
เจ๊ง้อทำอะไรไม่เคยผิดหวังเลย อืม คุณต้องมีโอกาสไปชิมเมนูนี้สักหนึ่ง
ร่อยมากเลย นะฮะนี่หมดแล้วว่าจะให้โชว์อะไรอะ
ดูสิกินไปกินมาหมดแล้วว่ะ อร่อยมากค่ะต้องไปชิมเลยที่อีทไทยแน่นอน
กินกันยังไงหมดเกลี้ยงหรือเราหิว พักพักพักกินก่อน พักกิน
ช่วงหน้าช่วงหน้ามีเรื่องอะไรคุณพระดำ ช่วงหน้าอะไรวะ
เออ เดี๋ยวบอกให้บอกให้บอกให้ ปิดเบรกก่อนจะกลับมา
ช่วงหน้ามากกี้ยื่นคำขาดบอกถ้าป๊อกอยากจะมีลูก สูบบุหรี่สูบบุหรี่
ต้องทำต้องเลิกบุหรี่เขายังไม่ให้บอกเขาบอกจะบอกคราวหน้า
คุณต้องกินแปะก๊วยนะบำรุงสมอง เดี๋ยวกลับมา อ๋อค่ะ พวกสมองดี

ไหน หนึ่งแล้วทำไง อ่า
แต่มาอยู่หนูโตขึ้นเป็นดาราไหมลูกเป็นไหมออกทีวีไหม
อะไรตัวอะไรไหนตัวอะไรมันมีตัวอะไร
อันนี้ลูกอันนี้เขาเรียกว่าพื้นลูกไม่ใช่ตัวอะไรครับมันคือพื้นลูก
มายูไม่เคยรู้อะไรเลยเหรอลูกขนาดยูยังไม่รู้ตัวเองว่าทำอะไร อะไร
พี่ยูทำอะไรพี่ยูไม่รู้ตัวเอง เอาไว้นั่งไง พื้นทำอะไรอะ พื้นก็เป็นพื้นไงลูกบ้าก็ไม่รู้จะอธิบายหนูยังไงอะพื้นเป็นยังไง มาอยู่กับมาดามไหมมานี่มา มานี่แกะนี่ดีกว่ามาเร็วมา อะมดดำมาเร็ว ไม่เอาอะว่ะอะใกล้เข้ามาทุกที่สำหรับมากกี้ราศีกับคุณ
เป็นของป๊อกกับมากกี้

งานนี้หลายคนก็ยังแบบว่าแต่งงานปุ๊บเนี่ยได้ทายาทเจ้าสัว
เราไปเจ้าสัวเซ็นทรัลที่เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปด้วยซ้ำไป
แต่งปุ๊บจะมีลูกเลยหรือเปล่า
ก็มีการพูดถึงเรื่องการมีทายาทด้วย
โดยฝ่ายชายที่เอ่ยปากว่าอยากจะมีลูกชาย

นะครับ ถึงกับ อะไรลูกตัวอะไรพอแล้วลูกถึงกับควงกันไปปรึกษาแพทย์เลยเลิกไหม อะไรอีกอะ
ไหนชี้ที่อะไรผมตอนนี้กำลังงงมากว่าอันไหนตัวอะไรอีกอะ ไหนอะ อ๋อมันเป็น

โดยหนุ่มป๊อกเนี่ยสารภาพว่าตนเองเป็นคนติดบุหรี่

ก่อนหน้านี้เคยพยายามที่จะเลิกมาสามครั้งแล้ว

ซึ่งตนเองก็รู้ว่าบุหรี่มันไม่ดีต่อสุขภาพ

เนื่องจากว่าถ้าตัวเองมีลูกปุ๊บก็เท่ากับมีทายาทให้กับจิราธิวัฒน์เหมือนกัน

ก็อยากจะเลิกเพราะตนเองก็จะแต่งงานแล้วมองว่า

ถลอกรอย ถลอกรอย

มาอยู่ดูหน้าป้ามดดำก็เหมือนกันกับพื้นนะลูก

มามีรีดน้ำหนักกันบ้างดีกว่า

น้ำหนักก็เลยพุ่งพลวดขึ้นไปถึงสามกิโลกันเลยทีเดียว
ถึงขนาดที่มีคนเอากระทู้นะไปลงแบบว่า
น้องมิวไม่คิดจะลดน้ำหนักจริงเหรอ?
ก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยต้องรีบกลับมาดูแลตัวเองนะฮะ
ก็เริ่มต้นการออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารกันเลยนะคะ

ล่าสุดมิวนิษฐานะฮะ

หลังจากที่มีความสุขนางบอกฉันมีความสุขค่ะ
กินแบบว่าน้ำหนักพุ่งพวดขึ้นมาเลยทีเดียว
จากสี่สิบห้าเป็นสี่สิบแปดจริงก็สามกิโลนะ
เยอะไหม เยอะไหมสามกิโลเยอะ สามกิโลก็เยอะ

แล้วมันก็เกิดแบบว่าจากความสุขในการกินนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทางเทรนเนอร์ส่วนตัวก็เลยมาสอนวิธีการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี

เดี๋ยวก็ค่อยค่ะอีกสองสามโลเนี่ยนะฮะ

เวลาแล้วส่วนเรื่องภาพที่ไปลอยกระทงกับคุณคิดนั่นนะคะเขาบอกว่าคิดนี่ไงเขาบอกว่าโอ๊ยเพื่อนกันค่ะ
ไม่มีทางเป็นมากไปกว่าเพื่อนค่ะ เพื่อนกันค่ะ ยังไงก็ไม่มีทางเป็นมากไปกว่าเพื่อน เพื่อนสนิทค่ะ เพื่อนจริง ๆ ค่ะ เพื่อนกันค่ะ คุณมาช่วยอ่านใหม่
เขามีอะไรความสัมพันธ์กันหรือเปล่าเขาจีบกันหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้เลยค่ะ

มายูอีรุษหยุดเรียกลูกผมอยู่ตรงนั้นนะครับ
มานี่มานี่อยู่มานี่ลูกอย่าไปหามันด้วยลูกมานี่มา
จ๋าอยู่อยู่นี่ดูกล้องเลย

ไปทำเป็นเสียงแมวหรอกมายู
จะให้มายูไปหาแต่เป็นเมียวมายูก็งงแมวอยู่ในท้องเหรอ
มายูมาสวัสดีก่อนลูกมาเมียวเมียวมาเนี่ย

มาสวัสดีค่ะสวัสดีเร็ว

กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่พรุ่งนี้เราสามคนมาจัดเหมือนเดิมนะฮะ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีครับ